เนื่องจากเป็นวันเทศกาลทำบุญนะคะวันเข้าพรรษาอสหบูชาค่ะ
วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐเลยพาไปดูซุปตาคนดังค่ะเขาไปทำบุญกันค่ะ
แน่นอนนะคะคนแรกลูกทุ่งหนุ่มนี่เลยนะคะชาวอีสานพี่ไผ่พงศธรค่ะ
คนบ้านเดียวกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ เดินสายทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมาค่ะ ที่จังหวัดหนองบัว ค่ะ
ค่ะ โดยพี่ไผ่เนี่ยได้ร่วมใส่บาตรในตอนเช้านะคะ พร้อมถวายน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำปลาให้กับทางวัดด้วยคุณผู้ชม นอกจากนั้นนะคะยังร่วมฟังธรรมะค่ะ ซึ่งพี่ไผ่ก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ ว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากนะคะ
แล้วก็ได้ทำบุญกันด้วยนะคะเป็นการทำบุญด้วยนะคะ
แล้วก็เผยแผลให้คนอื่นด้วยค่ะเช่นเดียวกับนักร้องหนุ่มรุ่นน้อง
ร่วมค่ายขวัญใจแม่ยกคนนี้เลยค่ะน้องอิดอิสรพงศ์ค่ะคุณผู้ชม
ตามภาพที่เห็นเลยค่ะเมื่อวานนี้นะคะยกครัวไปเปิดโรงทานที่
องค์ใหญ่อีกด้วยนะคะโดยหนุ่มอิตนะคะ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเช่นเดียวกันนะคะว่าวันนี้รู้สึกอิ่มบุญ

พร้อมกับเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญสร้างเศียรหลวงปู่เขียนด้วยค่ะ ไปฟังเสียง

วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญนะครับ
เป็นการหล่อหลวงปู่เขียนนะครับที่ วัดวังตะกูจังหวัดพิจิตรนะครับ
ในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นการหล่อเสียงของหลวงปู่เขียนนะครับ
ท่านใดที่ประสงค์อยากจะร่วมบุญนะครับ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาโดยตรงที่วัดได้เลยนะครับ
ท่านใดที่ทำบุญในครั้งนี้ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อนุโมท
อาบุญด้วยนะคุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่ามาดูนางฟ้าค่ะ
ที่ว่านางฟ้าพูดไม่ผิดค่ะเพราะว่าตลกคนนี้ค่ะ

รชรเชิญยิ้มนะคะรับบทเป็นนางฟ้า

สีเสื้อสีแบบว่าปังมากค่ะ

ต้องบอกว่าเป็นขบวนแห่เทียนพรรษาเข้าวัดนะคะ
ทั้งที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็จังหวัดนครสวรรค์ใกล้กันค่ะ

โอ้โหเกือบสามปีแล้วนะคะที่ไม่มีงานแบบนี้เลย
ปีนี้รู้สึกดีใจมากนะคะมีความสุขอย่างมาก
ที่ได้มาร่วมงานบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ

ว่านางฟ้าของเราจัดเต็มมากนะคะ
สีเดรสของคุณพี่เขาคุณผู้ชม
สีส้มกันขนาดนี้นะคะหลายคนก็บอกว่าแซวอะนะคะ
เดินผ่านเห็นลำมาแบบนี้จะยกมือไหว้แล้วนะคะ
อันนี้แซวเล่นนะคุณผู้ชมแต่ไงก็ต้องบอกว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็มีความสุขจริงนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าบันเทิงไทยรัฐนะคะขอร่วมอนุโมทนาบุญทั้งสามศิลปินด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ไผ่คุณอิตนะคะรวมไปถึงพี่อรชรเชิญยิ้มด้วยนะคะ
สาธุนโมตัสสา ทุกคนนี้สุดทุกงานเลยนะ
โดยเฉพาะพี่อรชรเนี่ยหลังมาอย่างที่แกบอกไปนะจ้างได้มีงานบวชงานแต่งงานที่ไหน
อยากให้ไปเป็นรำเป็นนางฟ้าหรือว่าสร้างสีสันจัดได้เลยคุณผู้ชมค่ะ